ข่าวของเรารวบรวมเรื่องราวความสนุกสนาน
และรอยยิ้มมาฝากคุณผู้ชมแล้วนะคะ
คุณเคยได้ยินประโยคที่เขาบอกว่า
อย่าปล่อยคนเหล่านี้ไว้กับสิ่งเหล่านี้บ้างไหม
อย่าปล่อยพวกเขาไว้กับสิ่งเหล่านี้

แล้วมีอะไรบ้างวันนี้ตลอดข่าวของเรารวบรวมมาฝาก
ติดตามกันเลยกับช่วงของตลอดข่าวขำ
ข่าวขำวันนี้เรามีเรื่องราวน่ารัก
สร้างรอยยิ้มมาฝากกันอีกเช่นเคย
หลายคนคงได้ยินประโยคคำพูดที่ว่า
อย่าปล่อยพวกเขาไว้กับสิ่งนี้

อย่าปล่อยพวกเขาไว้กับอะไรบ้าง
เริ่มกันที่อย่าปล่อยผู้ชายคนนี้

แฟนที่ว่าเนี่ยไม่ใช่คน
แต่แฟนคำภาษาอังกฤษที่หมายถึงพัดลมต่างหากล่ะครับ
ยอมใจในจินตนาการเขาเหลือเกินครับ

ขอบอกว่าอย่าปล่อยให้ลูกสาวไปตามพ่อ

ฮะ

ด่าพ่อได้ไง ตัวเองก็ไปนอนสิ
ถือเป็นกลยุทธ์ของแม่บ้านที่ใช้ตามพ่อบ้านได้ผลแทบทุกราย
ลูกตามขนาดนี้เนี่ยก็ต้องกลับสิครับทำไงได้
ส่วนเหตุการณ์นี้อย่าปล่อยให้แมวอยู่กับมนุษย์
งานนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเป็นพันละเมีย
ถึงได้ห้ามอย่างหนักหน่วงขนาดนี้

จะออกจากบ้านแต่ละทีพี่แกขวนจนขาลายเลยทีเดียว
โอ้โห ไม่ไปก็ได้ครับ
ยังอยู่กันในเรื่องของแมวเหมียวแต่รอบนี้ไม่ได้มากับคน
แต่มากับคู่กันตลอดการอย่างเจ้าหมา
งานนี้เนี่ยขอบอกว่าเริ่มก่อนได้เปรียบครับ
นี่แหละนะอย่าปล่อยให้แมวอยู่กับหมาเด็ดขาด
ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่แหละครับ
พี่แกเล่นตบไม่ยั้งขนาดนี้เนี่ยเจ้าหมาจะไหวหรือ
ขอเวลาตั้งตัวก็ไม่ได้แต่สิ่งที่ต้องทำหลังจากนี้
เจ้าหมาขอไปพักก่อนครับเพราะหัวเนี่ยระบมสุดๆแล้วล่ะครับ
และสุดท้ายอย่าปล่อยขนตาให้อยู่กับเธอคนนี้เพราะอะไรไปดู
รถก็ต้องขี่ความสวยก็ต้องประคอง
ขอแนะนำว่าจอดรถแล้วสวมหมวกกันน็อกน่าจะช่วยได้นะครับเนี่ย
ด้วยรักและห่วงใยจริงครับ
ตายแล้วแต่ดิฉันเข้าใจนะคนที่ติดขนตาปลอม

มันจะเป็นการต้านลมที่แบบต่อให้ไม่ได้ยาวขนาดนั้นก็สู้
เพราะดิฉันเคยนั่งแว้นมอไซค์ไปแต่เวลารีบอะคุณนึกออกไหม
ขนตากับหน้าต้องเกร็งสู้ลมมันยากเข้าใจเห็นใจน้อง
วันหลังคุณลองติดขนตาดูคุณจะเข้าใจ

ใช่จะได้รู้สึกว่ามันรู้สึกยังไงไงคะ
เวลาที่ลมปะทะหน้าแล้วขนตาคุณกระพือ